แล้วก็ล่าสุดครับเธอได้แถลงขอบคุณทุกกำลังใจนั้น
ที่ช่วยผลักดันให้เธอประสบความสำเร็จครับ
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็เข้าร่วมงานแถลงข่าวความสำเร็จ
หลังจากที่ฝึกซ้อมอย่างหนักและได้โค้ชจิตวิทยาเข้ามาเสริมความมั่นใจ
พร้อมกับตั้งเป้าว่าจะทำผลงานให้ได้ดีอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงโอลิมปิกเกมสองพันสิบหก ที่จะมีการแข่งขันกอล์ฟเป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี
เธอนั้นก็หวังว่าจะคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งมาครองให้ได้ครับ
ก็ดีใจค่ะ รู้สึกเหมือนแบบว่าได้ก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เราไม่ได้
รอมาแค่ไม่กี่เดือนอะแต่ว่ารอมาสามปีอะพอมันได้แชมป์แล้วก็แบบหายกดดันค่ะแล้วก็ดีใจเมย์เป็นคนที่เมย์มีความสุขเวลาเล่น
กอล์ฟเพราะว่าที่เมย์มีความสุขเพราะว่าคนรอบข้างเมย์มีความสุขเวลาที่เห็นเมย์ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบตอนที่คุณแม่ร้องไห้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเขาภูมิใจในตัวเราอะเออเรายิ่งแบบมีความสุขที่เห็นเขามีความสุขก็สำหรับเมย์โอลิมปิกก็เป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วแล้วก็เป็นแมตช์ที่เราจะสามารถเล่นในนามทีมชาติได้เลย แล้วก็ตั้งใจสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยก็แอบหวังลึกๆค่ะอยากได้เหรียญ
นอกจากเป้าหมายในปีนี้ที่หวังจะได้เหรียญในการขันโอลิมปิกแล้วนะครับ
โปรเมยังหวังว่าเธอนั้นจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกให้ได้นะครับ
ทั้งนี้ครับเอริยามีโปรแกรมเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับโปรเมนั้นก็ทิ้งท้ายว่ารู้สึกตื่นเต้นและคงจะมือสั่นอย่างแน่นอนเลยครับ
และขอขอบคุณท่านนายกที่คอยเชียร์และให้กำลังใจนะครับ